แม้ว่าจะเป็นนักฟุตบอลไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้าแชมป์เจลีกได้
แต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่ติดทีมยอดเยี่ยมค่ะ
จากการประกาศทีมยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบเก้า ของเจลีกเมื่อวานนี้นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามก็ถือว่ามีรางวัลปลอบใจอยู่บ้างนะคะ
ก็ถือว่ามีรางวัลปลอบใจแล้วก็ ทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วสำหรับ อุ้มนะคะ ครับ ค่ะ
ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักฟุตบอลคนอื่นๆเผื่อว่าจะก้าวขึ้นไป
แล้วก็พัฒนาทั้งฟุตบอลลีกของเราเองแล้วก็ฟุตบอลทีมชาติค่ะ
โดยวันหนึ่งเราก็ฝันนะอยากจะเห็นบอลไทยไปบอลโลกเนาะ อ่านะฮะ